คุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าไม่ดีเลย
ไม่ดีเพราะว่าตัวเลขเนี่ยแตะหลักหมื่นมาหลายวันแล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราอาจจะได้เห็นตัวเลขที่มากกว่าหมื่นหนึ่ง

และที่สำคัญหนักที่สุด
เราอาจจะได้เห็นตัวเลข สามหมื่น กว่าต่อวันครับ
คุณผู้ชมมาดูตัวเลขของวันนี้ก่อนนี่ฮะ
ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย แล้วก็เสียชีวิตถึง แปดสิบเอ็ด ศพ
แต่ว่าตัวเลขวันนี้ที่ว่าน่าวิตกแล้ว
มาดูหน่อยฮะมาดูหน่อยว่าไอ้สามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ทะลุ หนึ่งหมื่น มาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
กรกฎาคมครับติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ขอไปฮะ หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง คนนะครับเสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศพ
วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตร้อยเอ็ดศพ
วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย

นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงกลุ่มคนไข้อาการหนักหนักแค่ไหน
หนักแบบไหนอะหนักแบบปอดอักเสบที่น่าวิตกครับ
อีกเป็นพันรายจากทั่วประเทศครับคุณผู้ชมครับ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินเปิดเผยการคาดการณ์นะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อว่ามันจะยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะเพิ่มสูงสุดในเดือนสิงหาคม
คาดการณ์นะครับคุณผู้ชมคาดการณ์ว่า
สถานการณ์ดีที่สุดฟังดีที่สุดก่อน
ดีที่สุดหลังจากดำเนินมาตรการเข้มข้นไปเนี่ย
จะมีการติดเชื้อ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน

เลวร้ายที่สุดเราจะเห็นตัวเลขที่ สามหมื่น บวกครับ
คาดการไว้ที่สูงที่สุดนะฮะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนต่อวันครับ

ไม่ต้องการให้เกิดการติดเชื้อถึง เก้าแสน หรือ เก้าล้านคน

ลดการเดินทางอันนี้สำคัญจริงเดี๋ยวมาตรการจะเข้มข้นขึ้นนะฮะ
ก็คือให้อยู่แต่ที่ตั้งครับลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้ได้
ขณะที่วัคซีนคือปัจจัยหลักในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อ
คาดว่าจะเห็นยอดผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย
ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนในเดือนพฤศจิกายนครับ
หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาประกาศยกระดับให้
จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มแล้วก็ควบคุมสูงสุด
ลดการเคลื่อนย้ายแล้วก็เดินทางของประชาชนนะครับ

กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร
นราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลา
โดย สาม จังหวัดที่เพิ่มขึ้นมาคือชลบุรี พระนครศรีอยุธยา และฉะเชิงเทราครับ
ส่วนมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นขึ้นนะครับซึ่งจะเริ่มใช้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ห้างห้างเปิดได้สามกรณีเท่านั้นหนึ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตสองร้านขายยา
สถานที่ฉีดวัคซีนส่วนธนาคารในห้างย้ำนะครับธนาคารในห้างร้านขายมือถือ ปิดครับ
จากเดิมที่เคยเปิดปิดแล้วนะฮะไม่ต้องไปธนาคารในห้างนะครับแล้วก็ร้านมือถือปิดนะครับ
ส่วนกิจการนอกห้างที่เปิดได้ตามปกติมีอะไรบ้างโรงพยาบาลสถานพยาบาลร้านขายยา
ร้านค้าทั่วไปโรงงานธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจ หรือว่าธุรกรรมการเงิน นะฮะ
ธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมปรายศนีย์พัสดุภัณฑ์ร้านอาหารจำหน่ายอาหารสัตว์
ร้านขายยาและเวชพันธุ์ร้านจำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ก่อสร้าง
อันนี้เปิดได้นะครับส่วนมาตรการเพิ่มเติมคือการงดเว้นออกนอกเคหสถาน
คือเขาจะแบ่งแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าท่านนะฮะ ก็คือต้องงดเว้นนะครับ
การออกจากบ้านช่วงตีสี่หนึ่งนาทีถึงนะฮะสองทุ่มห้าสิบเก้าหรือก่อนเคอร์ฟิลล์เนี่ย
จะออกไปได้ทำสี่อย่าง หนึ่ง ซื้ออาหารกับยา สอง ไปหาหมอ สาม ไปฉีดวัคซีน
คือไปทำงานที่ทำงานที่บ้านไม่ได้ ส่วนช่วงเคอร์ฟิลล์สามทุ่มถึงตีสี่ครับ
ทำได้แค่สองอย่างหนึ่งเจ็บป่วยคุณไปหาหมอกับสองไปทำงานเข้ากะนะฮะ
สำหรับคนที่ทำงานเป็นกะ ใช่นะครับ อันนี้คืออยู่บ้านให้มากที่สุดนะคะ
ส่วนการเดินทางข้ามจังหวัดหรืองดเว้นการเดินทางเข้าออกไปยังพื้นที่สีแดงนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจในเส้นทางคมนาคมเข้าออกเขตพื้นที่
แต่มีกรณีงดเว้นคือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเหมือนกันเนี่ย
เดินทางไปหา ไปไปมาหากันได้นะครับ ยกตัวอย่างก็ได้อะ
กรุงเทพ กับสมุทรปราการ แดงเข้มทั้งคู่อย่างนี้ไปมาได้นะฮะ ค่ะ
แต่ไอ้แดงที่จะออกไปที่อื่นเนี่ยจากนี้นะครับยี่สิบกรกฎาคมนะครับ
เข้มฮะ อืมก็จะมีการตั้งด่านตรวจอย่างเข้มข้นนะคะครับ
เรียกว่าไม่ใช่ขอความร่วมมือนะคะแต่ห้ามเลยนะคะ
เพราะว่าเราไม่อยากเห็นตัวเลข สามหมื่น ต่อวันนะคะ
สำหรับผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่การที่มีมาตรการเข้มข้นในครั้งนี้ก็
ต้องปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นด้วยเช่นเดียวกันและถ้าดูสถานการณ์